ถ้าหวังจะมีความสุขแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูข่าวนี้ดีกว่า
จะได้มีความสุขกันทั่วหน้าเป็นปรีกันไปเลยทีเดียว
ไปกันที่จังหวัดสงขลาที่นั่นนะ
เขามีงานกิจกรรมไปกินลูกโดด
ลูกเนิด ลูกตะโนด
ลูกตาลแต่คนแถวนั้นเขาเรียกลูกโดด

ที่นี่ครับบรรยากาศนะครับที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
ที่นี่ชาวบ้านอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลาเขาจัดงานวันลูกโน้ต

ลูกโหนดธรรมดาดีกว่าดิฉันเริ่มจะงงแล้วว่าคุณจะไปลูกไหนดี คุณมาไล่โน้ต เอ บี

เขาบอกว่าเป็นของดีอำเภอสถิงพระ
เป็นงานที่จัดขึ้นอีกครั้งที่สามสิบสามแล้วนะครับ
เพื่ออะไรเพื่อสืบสารวิถีชีวิต
โนดนาเลเออโนดนาเลนาเลของชาวอำเภอสถิงพระ
ภายในงานเขามีจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะ
เริ่มจากขบวนแห่กว่าสิบเก้าขบวนอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
สร้างสีสันไปทั่วเมืองเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ภายในขบวนก็มีประชาชนชาวสถิงพระ
มาร่วมเดินขบวนกันมากกว่าหลายร้อยคน
ตลอดเส้นทางก็เรียกได้ว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียว
โอ้โหแล้วไฮไลท์ของงานนี้เฮ้ยเดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อย
หลายคนเขาสนุกสนานหัวเราะกันท้องแข็งท้องแข็ง

มันเป็นงานที่บอกเลยนะครับว่า
กับการแข่งขันนี่มันอาจจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกก็ได้
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันกับการแข่งขันกินลูกโหนดหรือว่าลูกตาล
มันสนุกสนานเฮฮาขนาดไหน
ผมอยากให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศก่อนครับ
คือกินธรรมดาโลกมันไม่จำมันธรรมดาเกินไป

สนุกสนานมากเลยแต่ละคน

นี่หวาดเสียวลูกโหนดติดคอมากเลยนะ

คือลูกโดดหรือว่าลูกตาลเนี่ยเขาเอามาแข่งกัน
ใครกินได้เยอะสุดก็ชนะอะไรแบบนั้น

มันพลึดนั่นไหลลงคอนั่นทันทีโดยติดคอ

ไหนพลึดนั้นพลึดเลยอะ

แต่ว่าไม่ใช่แค่คนแข่งนะกองเชียร์เขาก็แบบลุ้น

แต่ลูกโดดหรือว่าลูกตาลที่นี่มันนิ่มแล้วก็หวานหอมอร่อย
เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วที่จังหวัดสงขลาแห่งนี้
แต่ว่าเป็นสีสันคือเขาเอามาแข่งขันกันให้มันแบบมีสีสันให้มันสนุกสนาน
ถ้าเกิดว่าแข่งขันลูกตาลเฉยเนี่ยมันง่ายเกินไปเพราะลูกตาลมันอ่อนอยู่แล้วมันนิ่ม

มันจะกลืนง่ายเคี้ยวปึ๊ดเลย

อันนี้ก็คือต้องเต้นไปด้วยเพื่อความสนุกสนานนะคะ

เขามียาวไปจนถึงวันที่หกกรกฎาคม
ไปเที่ยวกันได้ที่อำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
ที่นี่ที่อำเภอสถิงพระเขามีลูกตาล
ว่าลูกโน๊ตลูกโน้ตเนี่ยนะ
ของดีที่อำเภอนี้ลองไปทานกันดูนะครับ
นี่เขาบอกว่าวิถีโหนดนาเลเนี่ยมีความหมายอย่างนี้คุณ
ดก็คือมาจากต้นตาลลูกตาลตะโนดนะคะ
แล้วก็เอามาทำผลิตภัณฑ์แปรรูปเยอะมากเลย
นาก็มาจากการทำนาที่ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้าน
เพื่อรักษาระบบนิเวศแล้วก็เลมาจากวิถีชาวเลนะ
มาทำประมงโนดเลยเป็นวิถีชีวิตชาวใต้
เดี๋ยวนี้ต้องไปลองฝึกนี่คือลูกโน้ตนี่

ต้องไปลองดู ลองเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวไปลอง